คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมกันหน่อยนะคะ
แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้อยู่ในสำนวนคดี
มันเป็นเรื่องรอบนอกของคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในคดีนี้
แล้วก็ล่าสุดค่ะคุณแซนวิสาพัฒน์ไปที่สนท่าข้ามนะคะ
ไปทำอะไรไปแจ้งความคุณจินที่เป็นสามีดาราสาวคุณหนิงปณิตานั่นเองค่ะ
โดยช่วงเวลาที่เกิดขึ้นที่คุณแซนไปถึงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมคะ
สักเวลาประมาณเนี่ยก่อนที่เราจะเข้ารายการไทยรัฐทันข่าว
โดยคุณแซนเนี่ยเดินทางเพื่อไปแจ้งความอย่างที่บอก
คือมันมาจากอะไรต้นเรื่องมาจากที่คุณแซนเนี่ย
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่ามันมีภาพภาพหนึ่งที่คุณแซนกับคุณกระติก
โพสต์ภาพคู่กันภาพนี้ค่ะอยู่ในรถตู้
ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่เป็นวันที่เธอเนี่ย
ไปที่อัยการจังหวัดนนทบุรีที่ตำรวจมีการสรุปนะคะ
สำนวนคดีในเรื่องคดีของคุณแตงโมนิดา
และเธอก็ยังมีการระบุไว้ในโพสต์แบบนี้ว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนอะ
ใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องเราเอง
ปลออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะ
แน่นอนว่าพอภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ทั้งแฟนคลับของคุณแตงโมเองชาวเน็ต
หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในภาพของเธอ
ซึ่งก็รวมไปถึงสามีภรรยาคุณจินจรินและคุณหนิงปณิตาด้วยนะคะ
กลายเป็นว่าคือคุณจินเนี่ยมีการไปโพสต์
แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยคือเหมือนระบุว่า
จุดตัวจริงมานั่งรถตู้สบายใจจัง
ส่วนจุดตัวปลอมก็ไปเดินเล่นแถวบึงแถวสวนสาธารณะแทน
หรืออาจจะเป็นที่มาของวงเล็บตัวเงินตัวทอง

แล้วก็มีการระบุข้อความที่เป็นคอมเมนต์ของคุณจิน
แล้วเธอก็บอกว่าฟ้องสามีหนิง
คุณแซนเนี่ยโพสต์ถึงคุณจินนะคะระบุว่า
โหสิกรรมให้ไม่ได้แปลว่าจะไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย
และเห็นว่าเป็นการใช้คำพูดที่แรงเกินไป
และเธอก็เปิดเผยนะคะวันนี้สาเหตุที่ตัดสินใจมาแจ้งความ
เพราะถ้อยคำใต้โพสต์มันรุนแรงเกินไป
สื่อความหมายสื่อถึงสองคนบนรถตู้
ก็เห็นอยู่ว่าบนรถมีแซนกับกระติกอยู่ในรถในภาพ
ส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับสามีของคุณหนิงนะคะ

กลายเป็นทัวร์ไปลงแซนอย่างหนัก

อาจจะมีการเรียกร้องค่าเสียหาย เจ็ดถึงแปด หลัก
ลองฟังเสียงคุณแซนค่ะ
ตอนไหนเมื่อไหร่ฮะ ก็ ตอนที่ฉันตอบเลยค่ะ ใช่ ก็เข้าไปตอบโต้ในนั้นเลยถูกไหมฮะ พอเห็นข้อความแวบแรกรู้สึกยังไงฮะ รู้สึก เอ้ารู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะทำไมกล้ามาพูดอะไรขนาดนี้เนาะ ข้อเท็จจริงเราก็ไม่ได้ทราบอะไรเลยแล้วก็ แล้วก็รู้จักกันก็ไม่ใช่แล้วเขาเอาสิทธิ์อะไรมาพูดตรงนี้งงอะ ก็เป็นที่พี่โกรธไหมคะ เป็นความโกรธเหรอคะ อืมนี่แหละค่ะ
ก็จบลงแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเรื่องทางคดีก็ต่อเนื่องไปนะคะรอดูแล้ว